คุณผู้ชมจากตรังค่ะขึ้นมาที่บุรีรำบ้าง

คือหน้านาเนี่ยก็ต้องทำนา
แต่พอพ้นหน้านานแล้วเขามีอาชีพเสริมนะ
อาชีพเสริมนี้ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร

ปีหนึ่งรายได้ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ แสนบาท

เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอาชีพเสริมที่ว่าคืออะไร
พอไม่ทำนาแล้วเนี่ยเขาก็มานี่เลยค่ะแบบนี้เห็นไหม
ที่อยู่ริมทางเนี่ยคุณผู้ชม
คือมันเทศญี่ปุ่นหรือว่ามันหวานญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ

ถือว่าเป็นผลผลิตที่ช่วยสร้างรายได้เสริมอย่างดีเลยนะคะ

เกษตรกรในพื้นที่บ้านโคกไม้แดงที่ตำบลหูธรรมนบ

ถุงใหญ่แบบนี้ประมาณถุงขนาดห้ากิโลกรัม

ราคาอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาท

ราคาเขยิบขึ้นไป สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท

ไอ้ช่องราคาที่มันต่างกันเนี่ย

มันขึ้นอยู่กับความสวยของหัวมันเทศไงคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนางสวัยสารบุตรเกษตรกร

หกสิบแล้วบอกว่าไม่สามารถออกไปรับจ้างได้เหมือนเมื่อก่อน

ตัดสินใจหันมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นเนื้อสีส้มละกัน

เนื้อที่ที่ปลูกมันประมาณสองไร่
แล้วก็ขายแบบทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกตามเพลิงแบบนี้

เฉลี่ยแล้วประมาณนักสามหมื่นบาทนี่เยอะนะ

ใช่และแต่ละปีปลูกได้ สามถึงสี่ รอบ
ก็เฉลี่ยรายได้ สามถึงสี่ แสนบาทต่อปีนะคะ

ทำนาทำสวนธรรมดาถ้าเขาก็
เขาก็ต้องหาอาชีพเสริมก็สิไปเฮ็ดงานก็บ่มีงานสิรองรับแม่น

เริ่มครั้งแรกเขาบ่มีทุนเขาก็ลงไปธรรมดาเขาก็ไปซื้อยอดเพิ่นมาหมื่นหนึ่งกับประมาณพันกว่าบาทมามาปลูก
มาปลูกอะตัดไร่หนึ่งก็ประมาณจักตันหาอย่างนั้นก็สามตัน ก็พอได้ขายพอได้ได้รายวันก็บาง
พื้นที่บ้านโคกไม้แดงเนี่ยมาปลูกมันหวานญี่

และผลผลิตบางส่วนเขาก็ไปขายปลีกตามเพลิงแบบนี้นะคะ
โดยที่เขาบอกว่ามันหวานเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่ยุ่งยาก
ใช้ระยะเวลาสั้นปลูกประมาณสักสี่สิบห้าวัน

แล้วก็เป็นรายได้ที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอย่างดี
เอาขับรถผ่านไปเจอเพลิงข้างทางแบบนี้
แวะพักแวะซื้อมันหวานญี่ปุ่นมันเทศญี่ปุ่นก็ได้นะคะ

เป็นมันอบครับคุณลองไปใส่เนยสดแบบเข็มนะ
แล้วก็เอาผักโขมใส่แล้วก็อบด้วยกัน
เอาไปจี่อย่างเดียว เอาไปจี่คือไปเผาเหรอ เอาไปเผา
แล้วก็ลอกเปลือกมะม่วงนะกินร้อน
แค่นั้นก็หวานแล้วเนอะ ครับ ใช่ครับ นั่นคือมันเทศนะครับ ค่ะ